คุณผู้ชมค่ะ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้นะคะ
เหลือเวลาอีกสักประมาณห้าวัน
จะเป็นการโหวตนายกครั้งที่สาม
ตอนนี้เพื่อไทยเป็นแก่นำในการจัดตั้งรัฐบาล

ว่าการโหวตครั้งนี้จะต้องได้ตัวนายก
แล้วแน่นอนว่ามันก็มีเงื่อนไข
พักรวบหากยังจับมือกันแน่น

หรือจะได้เสียงสอสอจากฝั่งตรงข้ามหรือเปล่า
มันก็เลยมีการออกมาบอกค่ะว่าวันพรุ่งนี้
ทางด้านของเพื่อไทยจะมีการส่งเทียบเชิญ
หรือจะใช้คำว่ามีขันหมากไปสู่ขอภูมิใจไทย

มันจะต้องมีเงื่อนไขของมาตราหนึ่ง
ที่ภูมิใจไทยยืนยันออกมาตลอดว่าไม่ขอร่วมกับก้าวไกล
ติดตามได้จากเจาะสนามการเมืองค่ะ
แม้นายภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยจะระบุว่า
การเดินทางไปพบนายอนุทินชาญวีรกุลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย
ในวันพรุ่งนี้มีเป้าหมายเพื่อขอเสียงสนับสนุนในการโหวตเลือกแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย
ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้แต่ในทางการเมืองพฤติกรรมเช่นนี้
ย่อมหมายถึงการส่งเทียบเชิญให้พรรคภูมิใจไทยเข้าร่วมรัฐบาลอย่างเป็นทางการ
หลังแปดพักร่วมมีมติเห็นด้วยกับสามแนวทางของพรรคเพื่อไทย
ในการให้ได้มาซึ่งเสียงสนับสนุน โดยแนวทางที่ หนึ่ง ให้ แปด พรรคร่วมขอเสียงจากสวอีก หกสิบสาม เสียง ให้ได้ครบ สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียง
แนวทางที่สองหากเสียงสวยังไม่เพียงพอก็ให้สิทธิเสรีภาพเพื่อไทยไปพูดคุยกับพรรคการเมืองอื่น
ตามที่เพื่อไทยเห็นสมควร
และแนวทางที่สามหากสองแนวทางแรกไม่สำเร็จก็ให้สิทธิ์เพื่อไทยพิจารณาดำเนินการ
พร้อมเสียงเล็กของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย
ที่ขอให้คนหนุ่มอย่างก้าวไกลยอมสละเรือเพื่อให้คนแก่จัดตั้งรัฐบาลสำเร็จ
ทางทางฝ่ายสวเขานะเขาจิ้มมาเลยว่าถ้ามีก้าวไกลก็ไม่เอาด้วย
ชาติไทยภูมิใจไทยใครก็บอกว่าถ้ามีก้าวไกลก็ไม่เอาด้วย
แต่ผมเห็นว่าก้าวไกลกับเพื่อไทยก็อยู่ร่วมมาโดยตลอดนะ
การที่เพื่อไทยจะตัดเยื่อใยเลยมันก็ไม่ถูกนะฮะ
เพราะฉะนั้นเพื่อไทยก็ต้องรักษาก้าวไกลเอาไว้อยู่ร่วมกัน
จะได้ไม่หนักใจนะในการที่จะไปหาสสสวมาเพิ่มใช่ไหมฮะ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ควรจะเป็นเรื่องของก้าวไกลที่จะต้องตัดสินใจนะครับ
จะทำยังไง ถ้ายังยืนยันอยู่มันเพื่อไทยก็ไม่ผ่านหรอกเชื่อผมสิ
แต่ถ้าเสียสละนะครับ

เรืออยู่กลางทะเลกันนะนะ เรือมันล่ม
เป็นไงมีคนแก่คนผู้หญิงนะ
มีเด็กมีอะไรต่างแล้วเราคนหนุ่ม

นาทีนี้นอกจากจะวัดใจเพื่อไทยแล้ว
ว่าจะตัดสินใจประกาศตัดความสัมพันธ์กับก้าวไกลรูปแบบไหน
ยังต้องวัดใจก้าวไกลด้วยว่า
จะยืนต้านแรงถาโถมขององค์คาพยพที่พร้อม
สกัดก้าวไกลทุกวิถีทางหรือไม่ด้วย
เป้าหมายสูงสุดที่เราอยากจะเห็น
ตามเจตจำนงของพี่น้องประชาชน
ในการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาเนี่ย
ต้องการอยากจะเห็นการเปลี่ยนคั่วรัฐบาลนะครับ
เราในฐานะที่ได้รับเสียงมาเป็นอันดับที่หนึ่ง

ปฏิเสธไม่ได้ว่าการจัดตั้งรัฐบาลประชาธิปไตย
นอกจากจะมีสมาชิกวุฒิสภาเป็นอุปสรรคเป็นผลไม้พิษจากรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้ว
การจับมือของสวและสสจากพรรครัฐบาลเดิมเพื่อปิดล้อมพรรคก้าวไกลทำให้ไม่เหลือทางถอย
นอกจากก้าวไก่ต้องทิ้งอาวุธแล้วยอมจำนวนแต่โดยดีรับสภาพการไปเป็นฝ่ายค้าน
เพราะหากดันทุรังสหายร่วมรบอีกเจ็ดพรรคก็จะไปไม่รอดด้วย
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน